เป็นสมาชิกนะครับของสมาคมกีฬาหลังจากที่ประชุมเนี่ยมีมติเอกฉันท์นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่ากำลังพิจารณาเรื่องของการที่จะใช้วิดีโอ
แต่ว่าต้องพิจารณาเรื่องของงบประมาณก่อน
ค่ะ เอามาเริ่มเรื่องนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เป็นประธานการจัดประชุมใหญ่พิเศษ
มีวาระสำคัญก็คือแก้ไขและเพิ่มเติมข้อบังคับ
ตามยติของสภากรรมการ
แล้วก็การรับรองสมาชิกของสมาคมกีฬาฟุตบอล

อันแรกก็คือการแก้ไขการลงคะแนนเสียง
ก็คือผ่านมติก็ปรับไปตามนั้นนะคะ
รวมถึงการรับรองสมาชิกเพิ่มเติมก็คือ

ฟุตบอลหญิงแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
มติมาห้าสิบจากห้าสิบเอ็ดเสียง

ได้เป็นสมาชิกของสมาคมกีฬาฟุตบอล

ประเด็นนี้การจะนำเอาระบบวีดีโอมาช่วยตัดสินเนี่ยนะครับ

ซึ่งล่าสุดลงตัวว่าจะใช้
ระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับเชียงรายยูเต็ด

จะนำมาใช้ในบอลลีกด้วยไหม

ตกอยู่ที่คู่ละประมาณ สี่หมื่น บาท

แต่ว่ามันจะคุ้มค่ากว่าถ้าเกิดว่า
ซื้ออุปกรณ์มาใช้แบบถาวรเลย
ใช้ในหลีกหน้าเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยบอกว่า

แต่ละครั้งเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายสี่หมื่นโอ้
น่าสนใจนะครับถ้าแต่ละแมทสี่หมื่นบาท

เพราะตอนนี้มันเป็นของใหม่มันจะแพง
ถ้าเราซื้อหรือรีบซื้อตอนนี้มันอาจจะเป็นของแพง
เพราะตลาดเป็นของผู้ขายอยู่
เรารอสักพักอาจจะตลาดเป็นของผู้ซื้อ
ถ้าแมทหนึ่งสี่หมื่นบาท

ผมทำแน่นะครับ สี่หมื่น บาท ห้าหมื่น บาทเนี่ย

แต่ถ้ารีบซื้อเนี่ยของพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วไง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองเหมือนกันก็คือประเด็นการล็อกผลการแข่งขันฟุตบอล
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐาน
จะจับกลุ่มผู้กระทำความผิดในล็อตที่๒
ถ้าหากว่ามีการคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกทีค่ะ
ส่วนผู้กระทำความผิดในล็อตแรกที่มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ
ก็เชื่อว่าสโมสรต้นสังกัดของนักเตะจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขัน
ดังนั้นก็เลยไม่มีบทลงโทษต่อสโมสร
ซึ่งหากว่าทีมต้นสังกัดไม่มีความเกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขันจริง